ดูเรื่องของครอบครัวอีกสักเรื่องหนึ่งนะคะ
มีคลิปออกมาโอ้โหตีกันนัวเลยค่ะ
ทะเลาะแล้วก็มีเรื่องบาดหมางกัน
แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกันนัวไปหมดเลยค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นญาติกันค่ะคุณผู้ชม
เห็นไหมคะมาลุมมาตุ้มนัวกันไปหมดเลยค่ะ
ต้องบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นญาติกันนะคะ
แล้วมีปัญหากันจากคำคำเดียวก็คือการค้ำประกัน
เขาถึงมีการเตือนกันบอกอย่าไปค้ำประกันให้ใคร

วันนี้ไปฟังมุมหนึ่งนะคะจากนางสาวเบนจมาสสอดแสง

ลูกสาวของผู้ที่อยู่ในคลิปคนหนึ่งนะคะ
บอกว่าเมื่อหลายปีก่อนแม่ของเธอไปค้ำประกันให้กับหลาน

ช่วงแรกหลานก็ส่งงวดตามปกติ

แล้วก็ทวงหนี้ที่ยังขาดชำระหลานก็ไม่จ่าย
ทำให้ไฟแนนซ์ก็ต้องมาทวงกับคนที่ไปค้ำประกัน

ทวงด้วยขู่จะยึดบ้านด้วย
แม่ก็เลยต้องกลายเป็นคนไปทวงถามเรื่องการส่งค่างวดกับหลาน
พอแม่ไปทวงก็ถูกบ่ายเบียงไม่พอใจนะคะ
แล้วก็มีปากเสียงด่าทอกันไปมาโต้ตอบกันไปมาตลอด
สุดท้ายแม่เธอเนี่ยไปหาเงินมาใช้หนี้แทน

จะได้จบไปก็คิดอย่างนั้นนะคะ

มันยิ่งทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น
มีการด่าทอมีการทวงบุญคุณกัน
แล้วมันพีคจนสุดท้ายเนี่ย

รุมตุ๊บตับกันใหญ่เลยนะคะ

เธอไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สพเมืองฉะเชิงเศร้า
เขาบอกสิ่งที่ครอบครัวต้องการก็คือ
อยากให้ผู้ก่อเหตุรับโทษทางกฎหมาย
และขออย่ามายุ่งกับครอบครัวของเธออีกค่ะ
เขาเห็นโพสต์ที่ญาติญาติมาคอมเมนต์กันอะ

วิ่งมาเอาขวดปลาเราก็นั่งกินข้าวอยู่กับแม่

กูไม่มีไม่มีไม่หนีไม่จ่าย

สุดท้ายที่เรากลับมา

คนที่เป็นเจ้าของหนี้เขาก็บอก
ไก่มึงแจ้งความเลยเดี๋ยวกูจะตบแล้ว
แล้วแม่เขาที่เป็นอาสะพ้าย
ถือคั่วมามาฟาดพี่เรา
แล้วลูกเขาก็วิ่งมาจิกผมหนูแล้วลากไปกับพื้น
หยุดก่อนปล่อยปล่อยหนูก่อนอะไรแบบนี้
คือต้องดูดูแม่ก่อนเพราะแม่นิ่งไปแล้วอย่างนี้
เนี่ยยาวอะค่ะเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ก็ต่างมีพ่อมีแม่มีญาติเชื่อมโยงกันไปหมด

คำเดียวเลยนะคะที่ทำให้พังเลยนะคะ
ไม่รู้ตอนที่จะไปให้เขาค้ำไปพูดยังไงเนอะ